เหตุการณ์ที่ทำให้ภรรยาเสียใจนะครับ
เพราะว่าสามีของเธอนั้นหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเช้า

ปรากฏว่าไปพบว่าสามีนอนเสียชีวิตภายในรถ
เจ้าหน้าที่กำลังพิสูจน์อยู่นะครับ
สาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของผู้ชายคนนี้
ตำรวจภูทรบางแก้วได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิต
อยู่ภายในรถกระบะบนถนนสายบางนาตราด

ในพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็เดินทางเข้าตรวจสอบพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็จอดรถเปิดไฟฉุกเฉินไว้
บริเวณเบาะนั่งคนขับพบศพของนายจงรักเกษรสิทธิ์อายุ ห้าสิบสาม ปี
ศพยังคาดเข็มขัดนิรภัยไว้อยู่เลยนะครับ
โดยที่มือข้างขวาของศพถือหลอดยาดมไว้
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามร่างกาย
คาดว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบคือเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะครับ
ซึ่งแพทย์คาดว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
หลังจากนั้นตำรวจได้มอบศพให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้านของนางสุมนเกษรสิทธิ์อายุห้าสิบสองปีภรรยาของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าในตอนเช้า เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้ สิบสี่ พฤษภาคม
สามีได้ขับรถกระบะคันดังกล่าว
กระทั่งเวลาเก้าโมงเช้าคือสามียังไม่กลับมาที่บ้านเลย
ตัวภรรยาเองก็โทรไปหาสามี
โทรไปเท่าไหร่สามีก็ไม่รับสายนะครับ
พยายามติดต่อไปหลายต่อหลายครั้ง
โทรแล้วโทรอีกสามีก็ไม่รับสายสักที
ตัวภรรยาก็เลยตัดสินใจครับโทรไปสอบถามลูก
พ่อบอกไหมว่าพ่อนั้นจะไปไหนต่อ

พ่อบอกว่าจะไปตั้งร้านขายเสื้อผ้าที่วัดบางพลีใหญ่กลาง

ธรรมดาต้องกลับมาที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวไปตั้งร้านด้วยกัน
จากนั้นตัวภรรยาก็เลยต้องออกจากบ้าน
ไปเอารถที่ซ่อมไว้ที่อู่ซ่อมรถเพราะสามีไม่มารับสักที
ตัวเธอก็ขับรถคันนั้นมาเอาของที่บ้าน
แล้วก็ต้องไปตั้งร้านขายของที่วัดบางพลีใหญ่กลางตามปกติ
เมื่อไปถึงก็ไม่พบสามีนะ
ลูกบอกว่าพ่อจะมาที่ร้านก่อนหรือว่ายังไงกันแน่
ไม่พบครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าสามีจะแวะไปหาเพื่อน
แต่ปรากฏว่าตลอดทั้งวันขายของกันแล้ว
เลิกขายของช่วงเย็นช่วงค่ำแล้ว
ก็กลับบ้านในตอนค่ำก็ยังไม่พบสามีว่ากลับมาบ้าน
คิดว่าน่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับสามีหรือเปล่านะครับ
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกน้องชายให้ช่วยกันขับรถตระเวนหา
กระทั่งมาที่ร้านที่วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ
ระหว่างทางพบรถกระบะที่สามีขับ
แล้วก็จอดไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เปิดไฟฉุกเฉินอยู่แบบนี้
เมื่อเข้ามาดูที่รถก็พบว่าสามีแน่นิ่งอยู่ในรถ
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาพิสูจน์
ปรากฏว่าสามีของเธอนั้นเสียชีวิตภายในรถแล้วนะครับ